บางคนเนี่ยอยากจะงดเหล้าเข้าพรรษาใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปีบอกว่าเอาซะหน่อยทิ้ง
ทวนก่อนเข้าพรรษานะคะไปดื่มเหล้าค่ะคุณผู้ชม
เมาแอหลอนค่ะหลอนขนาดไหนคะหลอนคิดว่ามีคนจะตามฆ่าจะตามทำร้าย
วิ่งหนีไปหาพี่สาวที่บ้านหลังจากนั้นก็ปีนขึ้นไปข้างบน
แล้วกระโดดลงมาในคลองหายไปค่ะ
พี่สาวไปบอกตำรวจไปบอกกู้ภัยให้ช่วยตามตัว
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสุดท้ายเจอนะคะ

พาใหญ่ แล้วพอช่วงขี่ออกมาจากโค้งตรงเนี้ยค่ะโค้งทางมุมเนี้ย
ก็เลยแบบแล้วมันอยู่ไหนแฟนก็เลยตะ
เรามองขึ้นหลังคาแต่แฟนมองลงข้างล่างก็เลยมาเจอ

ว่ากลัวจะมีคนมาทำร้ายแล้วหนูก็เลยแบบเข้าไปกอดน้องว่า
ไม่มีใครพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
ลงไปได้ยังไงหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะแต่ที่แน่ค่ะ
กู้ภัยเอ่ยตำรวจเอ่ยเพื่อนเอ่ยชาวบ้านเอ่ยต้องช่วยกัน
หรืออิดหรือตัวหนอนที่ปูตรงทางเดินออก
แล้วเอาพ่อหนุ่มคนนี้ขึ้นมา
สภาพเนื้อตัวเนี่ยคุณเห็นไหมสีนั้นเราไม่ได้ย้อมสีนะคะ
เทาเนี่ยโครนจ้ะตามตัวเนี่ยเต็มไปด้วยโครนนะคะ
สภาพคืออิดโรยหิวโซญาติญาติต้องรีบพาไปล้างเนื้อล้างตัวนะคะ
แล้วให้ดื่มน้ำรีบพาตัวกลับบ้านค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณซอยท่าทราย
ใกล้วัดมหาวงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คือถามว่าที่มาที่ไปของเรื่องเกิดขึ้นได้ยังไง

ดิฉันเล่ารายละเอียดอีกรอบหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้หนึ่งวันค่ะพี่สาวของหนุ่มหลอนคนนี้
เขาได้โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจบอกว่า
ขอความช่วยเหลือหน่อยให้ช่วยตามหาน้องชาย
เพราะว่าน้องชายไปดื่มเหล้าจนเมาคือเมาหนักอะค่ะ
มาหาเธอที่บ้าน แล้วมาด้วยอาการหวาดระแวง
น้องชายคิดว่ามีคนตามล่าจะมาทำร้ายร่างกาย
ส่วนตอนนั้นตัวเธอเนี่ยเผลอไปเข้าห้องน้ำ
น้องชายออกไปจากห้องแต่มีเพื่อนข้างห้องเห็นว่าน้องชายเนี่ย
ปีนขึ้นไปบนชั้นบนแล้วปีนข้ามรั้วไปบนหลังคา
กระโดดลงในคลองแล้วก็หายไปค่ะ
คือหลังจากที่ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยมาช่วยค้นหาทั้งคืน
ก็ไม่พบนะคะณตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็เริ่มถอดใจแล้วแหละ
ทีนี้พี่สาวทำไงไปที่ตลาดค่ะไปซื้อดอกไม้
มาไหว้พระอธิษฐานบอกว่าขอให้เจอน้องชาย
แล้วสุดท้ายปฏิหารก็มีจริงนะคะระหว่างทางที่กำลังค้นหาน้องชาย
ก็โผล่มาจากหลุมแล้วเรียกชื่อพี่สาวอะค่ะ
สุดท้ายก็เอาตัวขึ้นมาปลอดภัยแล้วนะคะ อ่าแปลกเนาะ ลงไปได้ยังไง
สิครับรูมันก็นิดเดียวเองนะ ใช่ขาออกต้องให้คนมาช่วย
แล้วขาลงลงไปเองเหรอ ขึ้นมาจากหลุมด้วยนะ โอ้ ใช่ค่ะ